ส่วนความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชในช่วงเวลานี้
ก็ดูเหมือนว่าจะถูกจับจ้องเรื่องการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ
โดยขณะนี้พลเอกประยุทธ์ก็เหมือนกับว่าเป็นการยอมรับแล้วก็เตรียมพร้อมในการเข้าสู่สนามการเมืองอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ขณะที่หลายภาคการเมืองก็ประกาศว่าพร้อมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกคนต่อไป
เพราะอะไรหลายภาคการเมืองจึงมองว่าหลังการเลือกตั้งในครั้งนี้
นายกรัฐมนตรียังต้องชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ติดตามจากรายงานครับ
ท่านเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต

คือเทียบกับคนอื่นนะฮะที่คาดว่าจะมาเป็น ตัวเทียบเปรียบเทียบในการจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็เห็นว่าท่านเหมาะสมกว่า เหมาะสมกว่าทุกคน
นายภัยบูลนิติตะวันหัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูป
บอกเหตุผลที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหลังการเลือกตั้ง
เนื่องจากเป็นคนดีซื่อสัตว์มีความสามารถในการบริหารบ้านเมือง
เห็นได้จาก สี่ ปีที่ผ่านมา ปัญหาหลายอย่างได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม
ที่สำคัญสามารถรักษาความสงบเรียบร้อยซึ่งถือเป็นจุดแข็ง
และมั่นใจว่าเสียงสนับสนุนจากประชาชนรวมทั้งเสียงโหวตจากรัฐสภา
จะสามารถทำให้ผลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างแน่นอน
ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายก การรักษาความเสถียรภาพ
ความต่อเนื่องความสงบมันก็จะดีขึ้น
แต่ถ้าเป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนั้น เกิดไปใช้แนวทางที่เดี๋ยวก็จะฉีกรัฐธรรมนูญ
เดี๋ยวก็จะไปเริ่มต้น ลือของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
จะอะไรต่างๆมันก็จะเกิดการปะทะกันในเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเกิดขึ้น
สิ่งเหล่านี้ต่างหากเป็นสิ่งที่น่ากลัว
อดคล้องกับความเห็นส่วนตัวของนายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมจัดตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยที่มองว่า
ผลเอกประยุทธ์เป็นคนซื่อสัตว์จริงใจต่อบ้านเมือง
หนักแน่นในความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
และมีโอกาสสูงที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ผมเชื่อว่าจะต้องมีวุฒิสมาชิกมากกว่า สองร้อย คน
ที่จะ สนับสนุน ออกคะแนนเสียงเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เพราะฉะนั้น พลเอกประยุทธ์ก็ต้องการเสียงสสเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนเท่านั้น
โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรี
จึงมีมากกว่าใครทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้ก็ตรงไปตรงมา
แต่ว่าจริงแล้วมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ
ได้เสียงเกินครึ่งของรัฐสภาคือ สามร้อยเจ็ดสิบหก คน
ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าในสภาผู้แทนราษฎรยังมีฝ่ายค้านอยู่เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน
รัฐบาลก็บริหารประเทศไม่ได้
ขณะที่นักวิชาการอย่างนายยุทธพรอิสระชัย
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมองว่า
ความได้เปรียบทางการเมืองในเชิงนโยบายและกลไกอำนาจรัฐ
เป็นสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อว่า
พลเอกประยุทธ์จะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี

เพราะการเมืองไทยยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างสอดแทรกอยู่
โดยเฉพาะเสียงในรัฐสภาทั้งสสและสว.
ที่อาจจะไม่ให้การสนับสนุนอย่างที่คาดการไว้
นำไปสู่การเจรจาต่อรองตำแหน่งในรัฐบาล
และส่งผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดิน
การทำงานที่เป็นเอกภาพการมีเสรีภาพทางการเมือง
หรือเสถียรภาพรัฐบาลหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
ประเด็นปัญหาเหล่านี้ครับที่ผมคิดว่าโอกาสจะทำให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกนั้น

พอถึงเป็นนายกได้การที่จะนำพารัฐบาลเนี่ยไปสู่เป้าหมายของการบริหารนั้น

หรือเว้นแต่อาจจะมีการเติมนะครับพรรคการเมืองใหญ่เข้ามาสักหนึ่งพรรค
เพื่อเสริมเสถียรภาพของรัฐบาลผสม

จะยอมไหมถ้าสัดส่วนโควต้ารัฐมนตรีเนี่ยอาจจะได้เท่ากับพรรคขนาดกลาง
แล้วก็ตำแหน่งสำคัญคือน้ำตรีนั้นก็ไม่ได้เป็นของพรรคการเมืองขนาดใหญ่
ดังนั้นด้วยปัจจัยเงื่อนไขมากมายเหล่านี้ครับ
ผมจึงคิดว่าโอกาสเป็นเพียงแค่ ห้าสิบห้าสิบ เท่านั้นครับ
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลายฝ่ายจะค่อนข้างมั่นใจว่า
นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย
ไม่พ้นคนที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา
เพราะกลไกตามกฎหมายใหม่ได้ปูทางสำหรับเขาเอาไว้แล้ว
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเมื่อก้าวขึ้นสู่อำนาจได้จริง
จะสามารถบริหารราชการแผ่นดินได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน